จากดาราพระเอกนางเอกมาดูผู้จัดกันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าใครจะแป๊กหลบไปไม่ใช่เจ๊ชอตแน่นอนนะคะ
นี่เจ๊ชอตสายทิพย์นะคะขอเดินหน้าปังไม่หยุดค่ะปีใหม่ลุยเปิดละคร

ยังไม่พอนะขวัญมีจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีก
งานนี้เห็นว่าเป็นเพราะว่าน้องรักมดดำนี่แหละพี่มดดำของเรา
พาไปมูเตลูไหว้นู่นไหว้นี่มา
แล้วก็เลยมีฉายาไงมีที่มานะฉายานี้
เจ๊ชอตรอดทุกสิ่งเออมาจากไหนไปฟังค่ะ
เอาจริงนะทุกคนมักจะเข้าใจผิด
คิดว่าพี่เป็นสายมูถึงขนาดมีบางคนนะคะ